พนักงานเข้ามาใหม่อะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ orientation เขาก็จะตรงนี้แหละค่ะ อืม
ก็ คือที่เนี่ยเขาจะชอบเหมือนแบบเหมือนเวลาประชุมกันมีอะไรคุยกัน

ก็คือเรื่องเหลือง่ายมีใครต้องมีการคุยกัน